คุณผู้ชมที่มีบ้านมีสำนักงานเข้าพักหรือเจ้าของโรงแรม
อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วยกันดีไหม ค่ะ
เพราะว่าไฮโซชายเพื่อนสนิทของคุณอ้ำพัชราภานะครับ
โพสต์เรียกร้องให้คนที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
กลับไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
นะฮะเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของท่านดูหน่อยดีไหม
เผื่อจะเป็นจิ๊กซอเผื่อจะเป็นจิ๊กซอเอามาต่อแล้วช่วยกันคลี่คลาย

ชายอนันทวีปครับเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มของคุณอ้ำพัชราภา
โพสต์ผ่านอินสตราแกรมเรียกร้องให้ทุกคนช่วยกัน
ตามสืบหาปมการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หลังจากก่อนหน้านี้ไฮโซชายบอกว่าติดตามไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละนะครับ
ที่นำภาพนะฮะจากกล้องวงจรปิดมานำเสนอ
นั่งไปในเรือวันที่เกิดเหตุแล้วตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะ
เนี่ยครับคลิปนี้กำลังถูกให้ความสนใจแล้วก็จับจ้องกันมากนะครับ
นี่แหละครับคือไฮโซชายตั้งข้อสังเกตว่ามีอะไรตกจากเรือ

ถ้าใช่โมจริงจะได้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานของคดีนี้
และจะได้เห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณแตงโม
หลังจากนั้นไฮโซชายครับอนันทวีป
เขาก็โพสต์ผ่านอินสตราแกรมระบุข้อความว่า
สิ่งที่พวกเราทุกคนช่วยกันทำได้ตอนนี้คือ
บ้านอาคารสำนักงานริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง
ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงที่ไฮไลท์เนี่ยนะที่เขาลงเอาไว้
ขอความกรุณาท่านตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของท่าน
ในช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้า
เพื่อจะได้เห็นวิถีการเดินเรือความเร็วที่ลดหรือเพิ่มขึ้นในแต่ละจุด
เพื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานสืบหาความจริงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
โดยเฉพาะบ้านอาคารสำนักงานที่อยู่ตรงข้ามประตูระบายน้ำวัดลุ่มน่ะ
ทุกคนจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนานี้ที่เกิดขึ้น
แฮชแท็กช่วยกันนำคืนความยุติธรรมและศักดิ์ศรีให้แตงโม
โดยสามารถส่งคลิปให้เขาได้ที่อีเมลส่วนตัวครับ
คุณผู้ชมครับนี่ครับเขายังโพสต์รูปภาพแผนที่เลย
เอาแผนที่มาทำให้ดูเลยว่าอยู่ตรงไหนที่เผื่อมีกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็คือริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งเริ่มจากสะพานพระรามห้ายาวจนมาถึงสะพานพระรามเจ็ดน่ะ
ทีมข่าวได้ตรวจสอบระยะทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาในจุดที่มีการขีดเส้นสีแดงเอาไว้
โดยฝั่งท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับทางที่จะไปยังสะพานพระรามเจ็ด
มีความยาว สามจุดสอง กิโลเมตร ส่วนฝั่งตรงข้าม
หรือว่าฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังสะพานพระรามห้ามีระยะทาง สามจุดสาม กิโลเมตรครับ
ยังมีเวลานะฮะยังมีโอกาสที่เราจะ ทวงคืนความเป็นธรรม
แล้วก็ทำคดีนี้ให้เป็นคดีตัวอย่างของสังคมร่วมกันครับ
ใช่ค่ะคือจริงนอกจากคุณชายอนันทวีปเนี่ยจะมีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียบอกว่า
ให้คนที่มีบ้านมีสำนักงานคอนโดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
สอดส่องกล้องวงจรปิดของตัวเองแล้วเนี่ย
คุณชายอนันทวีปลงเรือสำรวจจุดเองด้วยนะคะ
คือวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้วก็คุณชายอนันทวีปชายางกุลณอายุทยานะคะ
มีการลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปพื้นที่ระหว่างช่วงริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ลองช่วยกันออกไปหากล้องวงจรปิด
เพื่อจะได้เป็นหลักฐานในการพิสูจน์ข้อยืนยัน
จุดตกเรือของคุณแตงโมนิดาค่ะ

แล้วก็ไปตรวจสอบด้วยเอาลองดูบรรยากาศนี้สักนิดนึงค่ะ
คือจากด้วยความที่เราก็เป็นคนสังเกตการณ์นะครับ
มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ได้เห็นคลิปหนึ่งครับ
ของไทยรัฐนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่แจ้งเวลา
ว่า เหตุเกิดช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วกล้องตัวนี้อยู่ที่ประตูกั้นน้ำ
ของวัดลุ่ม ซึ่งกล้องตัวนี้จะหันเข้ามาสู่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามของกล้องนี้จะไปอยู่ในช่วงระหว่าง
ท่าของท่าของวัดเขมา จนถึงท่าพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
แล้วอยากให้ทุกท่านไปดูคลิปนี้นะของไทยรัฐนะครับ
ก็เป็นช่วงเวลาถ้าเผื่อดูจากหัวคลิปแล้วเนี่ย
จะอยู่ช่วงประมาณ วินาทีที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบสอง สิบสาม เนี่ย
คุณดูเลยคือดูแบบถ้าคนเห็นแล้วจะเห็นว่า
มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง หล่นลงมาจากเรือ
เนี่ยค่ะคุณชายก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยลงเรือกันไปตั้งแต่ฟ้ายังสว่างเลยนะคะ
จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินนะคะแล้วก็มีการเอาข้อมูลมา
มีการเปรียบเทียบด้วยว่าจุดการพลัดตกเรือของคุณตังโมเนี่ย
มันตรงไหนยังไงบ้างลองฟังคุณชายพูดเรื่องนี้หน่อยนะคะ

เท่าที่ฟังจากสัมภาษณ์มาทั้งหมดเลยนะครับ
ฝั่งตรงท่า วัดเขมาวิ่งตรงเข้ามาสะพานพระรามเจ็ด
อยากทราบว่าตอนสองทุ่มครึ่งจากที่บอกว่าจะกลับแล้ว
ทำไมถึงตีวกกลับมายังสะพานพระรามเจ็ดอีกรอบ

พูดง่ายๆไปดูครับกล้องวงจรปิดที่บ้านของท่าน

คือต้องยอมรับจริงว่าคดีนี้ที่คนให้ความสนใจกันเยอะเนี่ย
เพราะว่ามันหลายอย่างด้วยความแวดล้อม

ไม่ว่าจะเป็นการแถลงข่าวหรือว่าจากทางโซเชียลเนี่ย
หลายอย่างมันฟังดูผิดปกติอะค่ะพี่เบิร์ต
เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยอยากที่จะรู้ความจริงว่า
สรุปแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่

แต่ว่าเราอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอจริง